เมื่อวานนี้แม่ค้าขายอาหารเจเนี่ย
แจ้งตำรวจเลยเพราะว่าตรงแม่น้ำแม่กรองจู่
เจอศพ ลอยมาหงายหน้าแบบนี้คุณผู้ชมฮะ ศพเลยเหรอ
และที่สำคัญมีลอตเตอรี่อยู่ในตัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะ
นี่ครับเป็นจังหวะที่กู้ภัยเนี่ยเอาเรือยนต์ออกไปเก็บร่างผู้เสียชีวิตครับ
หลังรับแจ้งมาว่ามีคนไปเจอไปเจอร่างผู้หญิงคนนี้
หงายหน้าสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีดำกางเกงขายาวสีเหลือง
ลอยติดมากับกอผักตบครับ อยู่ในแม่น้ำแม่กลองห่างจากริมเขื่อนรัฐประภา
รัฐประชาพัฒนาอำเภอเมืองราชบุรีประมาณสักหนึ่งกิโล พอนำขึ้นฝั่งเนี่ยคุณผู้ชมตำรวจและแพทย์เวรก็ชันสูตรพบว่า
ที่คอของผู้เสียชีวิตเนี่ยมีตะกรุด
แล้วแขนซ้ายก็มีรอยสักรูปนกฮูกนะ
หัวไหล่ซ้ายก็มีรอยสักเหมือนกันคุณผู้ชมเป็นรอยสักตัวเอ็น
หน้าอกซ้ายมีรอยสักรูปหัวใจก็ถือว่ารอยสักเยอะอยู่
แต่เขาไม่ได้มีแผลถูกทำร้ายร่างกายแต่อย่างใดครับ
คาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสองวัน
ในตัวผู้ตายเนี่ยมีกระเป๋าสตางค์ผู้หญิงสีน้ำตาลนะ
และในกระเป๋าสตางค์ก็มีบัตรประชาชนระบุชื่อว่านางสาวสุวรรณีถึกเจริญอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นชาวตำบลท่าชุมพลอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนี่แหละคุณผู้ชม
มีเงินสดติดตัวอยู่แค่ยี่สิบบาทครับแต่ที่ติดมาด้วยคือนี่ฮะ
ตเตอรี่ครับหกสามสี่ศูนย์สี่เจ็ดแต่เป็นงวดสิบหกตุลาคมที่ผ่านมา มีอยู่ใบหนึ่งอืม
หัวหน้าฝ่ายกู้ชีพกู้ภัยอย่างหัวหน้าทิติชัยเนี่ยที่เข้ามาตรวจสอบจุดเกิดเหตุก็บอกว่า
ช่วงเช้าเนี่ยมีแม่ค้าขายอาหารเจแถวนี้โทรมาโทรมาแจ้งว่าเห็นศพหญิงสาวลอยอยู่ในแม่น้ำ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนส่วนตัวของหัวหน้าธิติชัยเนี่ยเชื่อว่า
ผู้ตายอาจจะอยากให้ชาวบ้านมาเห็นแล้วก็ให้ช่วยเอาร่างขึ้นมาจากน้ำ
อันนี้เป็นความเชื่อเขานะครับ ส่วนตัวเลขในลอตเตอรี่เนี่ยคุณผู้ชมฮะ
แม้ว่างวดที่ผ่านมาสิบหกตุลาคมมันจะไม่ถูกรางวัลนะหกสาม
แต่ว่าตัวหัวหน้าธิติชัยและเพื่อนๆกู้ภัยจะเอาเลขเนี้ยซื้อต่อนะครับ
ซื้อต่อคือไปซื้อสำหรับงวดต่อไปเพราะเขาก็เชื่อว่า
ไม่แน่ว่าผู้เสียชีวิตอาจจะมาให้โชคครับ